วันนี้สามสิบมิถุนายนค่ะคนก็เดินทางไปหลายที่ใช่ค่ะนะฮะ
เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะ
ก็วันเปิดเทอมแล้วก็วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลด้วย
ขอโชคขอลาบกันหน่อย ถูกต้องครับไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะ
สารเจ้านะครับอยู่ที่เหนือศาลบนดาดฟ้าโรงพักพลับพลาชัยในกรุงเทพ
ซึ่งก็ เข้าถึงลำบากเลยมาที่วัดสว่างอารมณ์นครปฐมแทนนะครับ
ประวัติของยี่กอฮงนะฮะชาวจีนรู้จักกันดีนะครับ
เป็นนักเสี่ยงโชคนะฮะไม่เคยแพ้แล้วก็หากใครเสี่ยงโชค
ก็ต้องไปกราบไหว้ท่านอะไรแบบนี้นะครับก็เลยมีคนมาขอพรกันนะครับ
มีแม่ค้าที่ตลาดสวนหลวงกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ
บอกว่าใกล้ประกาศรางวัลสลากแล้วก็อยากได้โชคได้ลาบนะครับ
ก็เลยมาไหว้พ่อปู่ยี่กอหงนะครับ การขอในครั้งนี้ก็ใช้วิธีการเขย่าตะค่องนะฮะ
ล้วงไข่เนี่ยนะฮะที่นี่เขาก็จะมีพิธีลักษณะแบบนี้กันนะครับ
ส่วนที่อุบลรัชธานีนะครับ วันนี้ชาวบ้านก็ไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองสองต้น
ที่ลานวัดศรีตัดสารามนะฮะอยู่บ้านตากแดดตะบนตากแดดอำเภอตรการพืชผล
แล้วก็ที่ลานวัดบ้านหนองขุ่นตำบลตากแดดนะครับ
หลังจากนอกจากนี้นะครับก็มีนายกอบตตากแดดนะครับ
มากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองด้วยเช่นกันนะครับ
ซึ่งทางนายกอบตตากแดดเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนก่อน
ฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยมาให้โชคลาภก็เลยมาไหว้ขอพรมาเสี่ยงเซียมซี
ก็ใช้แป้งรูปทาที่ต้นตะเคียนนะครับ
แล้วก็ หาความโชคดีอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ว่าคนที่โชคไม่ดีเนี่ยเยอะกว่าแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
ก็เหมือนกับทุกที่นะครับคนโชคดีก็มีน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ
วัดอุทุมพระรามที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
หรือว่าวัดไผ่แขกนะครับชาวบ้านก็มากราบไหว้ขอพร
หลวงพ่อสมเด็จทันใจก้าวหน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
แม่นางสบายทิพย์ ตะเคียนทองตะเคียนมงคลเขย่าเซียมซียักษ์นะครับ
อ่างน้ำมนต์พ่อขุนช้างนี่ก็คึกคักนะครับตรงจุดนี้นะครับ
หลายคนก็มาไหว้มาขอพร เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปกันนะครับ
เพื่อที่จะเอาไปดูอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ นี่ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพิจิตรค่ะคนก็ไปกันที่วัดบึงศรีไฟพัตราราม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะก็คนก็ไปดูกันบอกว่า
มีต้นโพที่ปลูกไว้ในสวนป่าภาวนาเฉลิมพระเกียรติพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ในบริเวณวัดผลิใบเป็นสีชมพูหลายสิบใบเลย
ชาวบ้านไปดูไปกลับไหว้นะคะแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแบบนี้ค่ะ
ก็นับใบกันค่ะนี่ใบสีชมพูแบบนี้นะคะว่ามีกี่ใบนะคะ
บางคนบอกทีมข่าวว่านับได้ยี่สิบเจ็ดใบ บางคนบอกนับได้สามสิบใบ
นี่ก็แล้วแต่ว่านับได้กี่ใบนี่ค่ะ ครับ